พรุ่งนี้แล้วนะคะ ที่จะมีกิจกรรมไบค์อุ่นไอรักที่จะจัดขึ้นอย่างเป็นทางการค่ะครับ
หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็มีการจัดเตรียมสถานที่รวมถึง

เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศความคืบหน้าในการจัดเตรียมงานนี้

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากพระลานพระราชวังดุสิตค่ะ ครับ
ขณะนี้การเตรียมความพร้อมสถานที่จัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาว
สายน้ำแห่งรัตนโกศิลป์ที่บริเวณพระราณพระราชวังดุสิตแห่งนี้นะคะ
มีความคืบหน้าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
สถาปัตยกรรมรวมไปถึงโบราณ
วัตถุที่ทรงคุณค่าของไทยนะคะ

เพื่อรอให้นักท่องเที่ยวมาชมความสวยสดงดงาม
รวมไปถึงศึกษาประวัติความเป็นมาค่ะ
อย่างบริเวณด้านหน้าพระบรมราชานุสวรี
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
สง่างามด้วยพระที่นั่งไอสวรรค์ทิพยอาจซึ่งเป็นพระที่นั่งปราสาทโถงกลางน้ำ
ในแบบจตุรมุกจำลองมาจากพระราชวังบางประอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อวดโฉมคอยต้อนรับผู้ร่วมงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกศิลป์
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานในวันพรุ่งนี้
ก่อนที่พระองค์จะทรงจักรยานนำผู้เข้าร่วมกิจกรรมใบ้อุ่นไอรัก
ในเส้นทางระยะไกลที่สุดจากพระลานพระราชวังดุสิตกรุงเทพมหานคร
ไปยังสวนสุขภาพลัดโพจังหวัดสมุทรปราการ รวมระยะทางไปกลับ สามสิบเก้า กิโลเมตร
พร้อมกับคนไทยทั้งประเทศที่จะผนึกกำลังปั่นจักรยานครั้งประวัติศาสตร์นี้ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะในงานอุ่นไอรักยังจำลองสี่เรือพระที่นั่งในกระบวนพยุหายาตราชลมาก
ทั้งเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
เรือพระที่นั่งนารายทรงสุบันและเรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชง
ทุกลำนะคะต่างประดับประดาไปด้วยลวดลายอันวิจิตรงดงาม
ถือเป็นสุดยอดงานศิลป์ของไทยที่สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
จำลองจากเรือพระที่นั่งองค์จริงคงความสวยงามทางด้านสถาปัตยกรรมไว้เป็นอย่างดีค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีสิ่งปลูกสร้างสำคัญคู่กรุงเทพมหานครอีกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นพระบรมมหาราชวังสะพานพระพุทธยอดฟ้ารวมไปถึงเรือสำเภาค่ะ
แสดงถึงความเจริญทางด้านการค้าของกรุงเทพมหานครในอดีต
ด้วยการประดับตกแต่งจักรยานและดอกไม้นานาชนิด
รวมไปถึงการตั้งเต็นท์ให้บริการน้ำดื่มและเต็นท์พยาบาลค่ะ
และในช่วงบ่ายวันนี้นะคะจะมีการซ้อมใหญ่การเปิดงานเสมือนจริงค่ะ
ก็จะเดินทางมาเยี่ยมชมงานอุ่นไอรักคลายความหนาวที่บริเวณนี้ด้วยค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากพระลานพระราชวังดุสิตค่ะ
ขอบคุณคุณระพีพันธ์ด้วยค่ะ นะครับ
ใครที่จะร่วมกิจกรรมทั้งการปั่นจักรยานและการไปร่วมงานเนี่ยก็เตรียมพร้อมเตรียมตัวกันนะครับ